อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
มีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนึง
มาร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชายนาฏนะคะ
โดยบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกครูพละลวงไปข่มขืนสองครั้งสองคราด้วยกัน
น่าเจ็บใจก็คือโรงเรียนกลับนิ่งเฉย
แล้วครูพระคนนี้ยังคงมาสอนอยู่ตามปกตินะคะ
ผู้ปกครองเด็กหญิงวัยสิบสองปีซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ปีที่หนึ่งในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
โดยเล่าบอกว่าลูกสาวถูกครูสอนวิชาภาระ
ข่มขืนมาสองครั้งตั้งแต่ปีที่แล้ว

ครูหลอกบอกว่าจะพาไปทำบัตรประจำตัวนักกีฬา
แต่กลับขืนใจลูกสาวบนรถ
ส่วนครั้งที่สองเดือนพฤศจิกายน
ครูทำทีลวงว่าจะมาคุยกับพ่อแม่
ซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยผู้ปกครองแจ้งความมาโดยตลอดนะคะ
และหลังเกิดเหตุทางครูก็พยายามติดต่อผ่านข้อความเฟซบุ๊ก
โน้มน้าวให้เด็กพูดว่าไม่ได้มีอะไรกัน
แต่ครูนั้นแค่สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองค่ะ
สำหรับท่าทีของผู้บริหารโรงเรียนหลังจากทราบเรื่องนี้
กลายเป็นว่านิ่งเฉยไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนครูรายนี้
และยังปล่อยให้มาทำงานได้ตามปกติ
รวมถึงยังมีความพยายามปล่อยข่าวด้วยว่า
เด็กมีใจให้กับครูแล้วก็ยินยอมเอง
ผู้ปกครองเลยบอกว่าอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุด
อยากได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าอยากให้โรงเรียนมีมาตรการเข้มงวดกวดขันมากกว่านี้
เหตุเกิดครั้งที่หนึ่งก็ยังเฉยเมยยังไม่มีการทำอะไรเลย
แล้วก่อให้เกิดเหตุครั้งที่สองได้ยังไง
ถ้าอย่างนี้แล้วผู้ปกครองคนอื่นๆจะไว้ใจให้ลูกไปลูกหลานไปเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ได้ยังไง
ก็คือกลัวกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตรงที่ว่าโรงเรียนต้องการปิดกลัวโรงเรียนเสียชื่อเสียง
แล้วพยายามปล่อยข่าวว่าเด็กตรงกันข้าม
คือเด็กโดนกระทำแต่พยายามปล่อยข่าวว่าเด็กเป็นใจเด็กยอม
คือต้องการจับครู คือต้องการได้เงินอะไรประมาณนี้ค่ะ

คือตอนนี้ทางรองผอก็ยังไม่มีการติดต่ออะไรใดทั้งสิ้น
แถมยังไปพูดเข้าข้างครู
เรื่องนี้นายนัทธวุฒิต่างสินชัยนายอำเภอวัดสิงห์บอกว่า
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
และมีการสั่งพักงานคุณครูที่ถูกร้องเรียนแล้วด้วยโดย
ให้มาปฏิบัติงานที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลวัดสิงห์แทนนะคะ
โดยยืนยันบอกว่าจะไม่เข้าข้างครูรายนี้แน่นอน
และกำชับให้ทางโรงเรียนดูแลสภาพจิตใจของเด็กหญิงผู้เสียหายด้วย

รู้มาว่าตำรวจภูทรวัดสิงห์จะสรุปสำนวนส่งให้อัยการในวันนี้
และทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ขอค่าทนายจากกองทุนยุติธรรม
ซึ่งคณะกรรมการมีมติอนุมัติแล้ว
พร้อมทั้งจะยื่นคัดค้านการประกันตัวครูรายนี้ด้วยค่ะ